มาดูคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
คดียังคงอยู่ในความทรงจำของประชาชน
เป็นการก่อเหตุของคนร้ายที่ค่อนข้างจะโหดเยี่ยม
ก็คือคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี

มีคดีต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายหลายคดี

เป็นคดีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคม

กลับบ้านหอดบ้านหอดเงี้ยนดอน
ละ สาธุ จุฬารัตน์เอ้ยจุฬารัตน์ จุฬารัตน์ภาวนา กลับบ้านเด้อลูกเด้อ เอิ้นแล้ว
ครูสาวอัตราจ้างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปฆ่าปาดคอ

เช้ามืดของวันที่สองกรกฎาคม

ตำรวจจับนายชาตรีร่วมสูงเนินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งพักอยู่ห้องเช่าเยื้องกับห้องของผู้ตาย
แม้ในครั้งแรกจะให้การปฏิเสธ
แต่ในที่สุดก็จำนวนด้วยหลักฐาน
เขาจะออกทางด้านหลังนะครับ
อันนี้ห้องแถวเนี่ยออกด้านหลังแล้วอ้อมมา

หลังจากที่ไปทำทำเหตุก่อเหตุแล้วเนี่ย

แต่ว่าเข้าด้านหลังไม่ได้เข้าด้านประตูหน้า

ไม่พบร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่า
คนร้ายมีเจตนากระทำชำราวและชิงทรัพย์
ขัดแย้งกับคำสารภาพที่อ้างว่า
ก่อเหตุเพราะต้องการเพียงแค่ทรัพย์สินเท่านั้น

พอดีเขาเสียชีวิตก่อน
ตอนแรกก็จะไปรักทรัพย์เพราะว่าพังไม่ออกครับ

โดยมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับในในบางส่วนนะครับ
ซึ่งในข้อนี้เราจะไม่ได้พูดลงไปในรายละเอียดครับ
แต่ในทางทางนิติวิทยาศาสตร์นั้น หรือการตรวจร่องรอยทางพยานหลักฐานนั้น
ประวัติภูมิหลังของคนร้ายนะครับ
เมื่อนำมาประกอบทำให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายนะครับ

ในพฤติกรรมที่ได้กระทำกับผู้ตายนะครับ
คดีนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสืบค้นปูมประวัติของผู้ต้องหา
ทำให้พบปมของพฤติกรรมที่เชื่อมโยงกับการถูกทอดทิ้งในวัยเด็ก
และเคยต้องโทษในคดีข่มขืนกระทำชำเรา
บางทีมันบอกว่าเออมาให้คนนั้นไปคนนี้ไปให้ไปเยี่ยม

ตอนนั้นเด็กก็ไม่ค่อยพูด เงียบ
เป็นคนไปไปของมันเรื่อยเรื่อยเฉยไปเรื่อยแต่ไม่พูดหรอก
ไม่ได้ไม่ถูกใจมันก็มันเดินหนี

ห้ามเลยเขาไม่ฟังมาหาผมยุ่งกับเมียเขา

กูห้ามนี่มันมาให้มึงตีกันมาให้มึงด่ากัน
มันก็ไม่เชื่อก็เอองั้นปล่อย

คดีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคดีที่สะท้อนว่า
จากปัญหาครอบครัวเป็นสาเหตุหนึ่ง
ส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง

นำไปสู่การก่อคดีอาจยกรรมในสังคม
ซึ่งพบว่าเพิ่มสูงขึ้นทุกปี

ก็ไว้ใจกันผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันกับเขา
ทีนี้จะกลับบ้านก็ฝากเมียมาด้วย
คือก็มาแวะกลางทางมาปั้มผู้หญิง
แล้วเสร็จแล้วก็เอามาส่งบ้าน
เขาก็ไปแจ้งตำรวจก็ มีเรื่องมีราวกัน
เราไปติดคุกอยู่หลายปีปีหกเดือนหรือกี่เดือน
เพิ่งออกคุกมายังไม่ถึงสิบเดือนมั้งเนี่ย
จากสถิติคดีความรุนแรงในครอบครัว

พบว่ามีจำนวนคดีเกิดขึ้นทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ คดี
อันดับหนึ่งคือคดีความรุนแรงทางร่างกาย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คดี
อันดับที่สอง คดีความรุนแรงทางจิตใจ หกสิบเก้า คดี
และอันดับที่สาม คดีความรุนแรงทางเพศ ยี่สิบเก้า คดี
โดยในจำนวนนี้คดีที่ผู้ชายเป็นฝ่ายกระทำ สองร้อยสิบหก คดี
ขณะที่คดีที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายถูกกระทำ สองร้อยสามสิบสาม คดี
ซึ่งยังไม่รวมถึงที่ไม่ปรากฏเป็นข่าว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับนายชาตรี
ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ขณะที่การเสียชีวิตของครูสาวทำให้เกิดกระแสเรียกร้องทางสังคม
ให้แก้ไขกฎหมายกำหนดอัตราโทษของคดีข่มขืน
ให้มีโทษประหารชีวิตสถานเดียว